เตือนกันไว้เลยนะจะผู้ชายผู้หญิงต้องระวังหมดเลย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทหารกับเพื่อนเนี่ยนะ
ปรากฏว่าขับรถไปก็ไปแวะเข้าห้องน้ำปั๊ม
ครับ อุ้ย โดนแอบถ่าย ไอตอนโดนแอบถ่าย
จะหาตัวคนที่ถ่ายน่ะหาไม่เจอจับตัวไม่ได้นะ
เดี๋ยวไอ้นี่มันคือที่ผู้ชายเขายืนยืนปัสสาวะกันด้านหลังห้องน้ำ
เป็นแบบเป็นโถเรียงกันอะ

ในห้องน้ำ โอ้โห ใช่ ยื่นออกมา อย่างนี้ ยื่นอย่างนี้

แล้วจังหวะนี้นะหาไม่เจอใช่ป่ะ

เราเคยเห็นแอบถ่ายผู้หญิงอันนี้แอบถ่ายผู้ชาย

ที่สำคัญพอหาตัวคนถ่ายไม่เจอเนี่ยนะ
ทหารกับเพื่อนก็ขับรถไปเรื่อยไม่สบายใจเลย

นี่ร้อยเอกอาร์มเราเรียกอย่างนี้ละกันเป็นนามสมมุติค่ะ
ซึ่งอยู่สังกัดหนึ่งที่จังหวัดยะลาโดนแอบถ่ายในห้องน้ำ
ตอนนั้นน่ะก็กำลังทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำปั๊มนะ
ทีนี้ก็มีรูปของเพื่อนทหารที่มาด้วยกัน
ก็โดนแอบถ่ายตอนที่กำลังชิงช่องอยู่ด้วยเหมือนกันคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดพฤษภาที่ผ่านมา
พอกลับไปถึงที่ลำพูนแล้วก็กำลังจะกลับบ้านพักที่กรุงเทพ
คือเขาบอกว่าตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตอนที่เขาออกมาจากลำพูนเป็นบ้านเกิดที่ลำพูนไง
แล้วก็จะกลับที่กรุงเทพแวะรับเพื่อนทหารคนหนึ่ง
แล้วก็แวะเข้าปั๊มปั๊มเนี่ยอยู่ที่ตัวอำเภอลีตอนหกโมงเย็น
ก็ต้องอาบน้ำทำธุระส่วนตัวอะไรด้วยใช่ไหมขับรถระยะไกลอะ
ตอนที่ก้มอาบน้ำสังเกตว่าเฮ้ยกล้องมือถือสอดเข้ามาล่างประตูห้องน้ำ
รู้เลยว่าโดนแอบถ่ายก็รีบใส่เสื้อแล้วก็ออกมา
เห็นผู้ชายสามคนคือเขาบอกลักษณะเหมือนกับเป็นสาวสอง อ๋อ

ทีนี้ค่ะไม่รู้นะว่าใครแอบถ่ายคือผมก็ไม่มีหลักฐานเขาว่า
ผมจะไปกล่าวหาเขาก็ไม่ได้ใช่ไหมเลยเออไม่เป็นไรเว้ย
กลับต่อเดินทางกลับกลับมากรุงเทพแล้วกลางดึกวันที่ ยี่สิบแปด
ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอ้ามดูหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไปอาบน้ำในห้องน้ำปั๊มเหรอทำไมมีรูปโป๊ด้วยอะ

เพื่อนอีกคนนึงที่มาด้วยกันเนี่ยก็โดนแอบถ่ายเหมือนกัน
ตอนที่กำลังยืนทำธุระเบาอยู่ในปั๊ม
แล้วมันลงทวิตเตอร์ไปแล้วคนแชร์เพียบคนรีทวิตเพียบเลยค่ะ
ทีนี้ทางคุณอาร์มเองก็เลยติดต่อไปยังผู้จัดการปั๊ม
ผู้จัดการปั๊มขอโทษนะบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิด
จะได้เอามาเป็นหลักฐานในการแจ้งความต่อไปนะคะ
นักข่าวครับก็ไปกับตำรวจเลยนะ
ไปที่สภ.ลี้จังหวัดลำพูนครับ
คือไปตรวจสอบปั๊มน้ำมันก่อน
ที่ผู้เสียหายนะก็คือร้อยเอกอาร์มเนี่ย
อ้างว่ามาใช้ห้องน้ำตรงนั้นแล้วโดนแอบถ่ายนี่ฮะ

ผู้จัดการปั๊มอย่างพิธนากรเนี่ยก็ชี้ให้ดูนี่ตรงนี้ตรงนี้
ยืนยันว่าสภาพห้องน้ำฝาผนังพื้นและอุปกรณ์ในห้องน้ำ
ดูไปไม่เหมือนกันในภาพที่ถูกแอบถ่ายนะ
แล้วไปดูวงจรปิดก็ไม่มีรถฟอร์จูเนอร์
แต่อย่างใดที่ผู้เสียหายอ้างว่าขับเข้ามาในปั๊มน้ำมันด้วย
แต่ตำรวจสพลีครับดูเบื้องต้น
ทราบว่าผู้เสียหายน่าจะเป็นตำรวจตระเวนชายแดนครับต่อชด.
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามผู้เสียหายนะ
เขายืนยันว่าเขาเป็นทหารเคยเป็นต่อชะดอที่ยาลามาก่อน
อย่างไรก็ตามทางผู้จัดการปั๊มน้ำมัน
ก็ขอให้ร้อยเอกอาร์มเนี่ยไปแจ้งความ
ในการติดตามตัวหาคนที่แอบถ่ายมาดำเนินคดีครับ

เดี๋ยวต้องไปดูนะเรื่องนี้ว่าแบบสรุปคือยังไงกันแน่
ว่าปั๊มมาปั๊มเดียวกันหรือเปล่าหรือไปแวะปั๊มอื่นแล้วโดนในจุดอื่นด้วย